หนุ่มบาร์โฮสเขาบอกว่าเขาไปจ้างจ้าง

ทีนี้ผู้หญิงคนนี้มันมีเรื่องมีราว

เพราะสภาพของเธอสะบักสบอม
หลังจากได้รับการว่าจ้าง
ทำไมไปโดนอย่างนั้นน่ะ เออ นี่ไงเห็นไหมคุณงงไหมล่ะ นี่คือถูกได้ว่าจ้างไปนะคะ
ไปแล้วสภาพเป็นแบบนี้ เลือดอาบเลยค่ะทั้งหน้าเลย โอ้โห
โอ้โหตามตัวก็มีเลือดไหลเต็มเลยนะคะสะบักสะบอมเลยทีเดียว
แล้วเธอเนี่ยชื่อนางเสาเอนามสมมตินะคะอายุสามสิบปีค่ะ
สะบักสะบอมอย่างที่บอกไปนั่งอยู่ตรงบริเวณป้อมศูนย์
รับแจ้งเหตุริมถนนสุขุมวิทพัทยา สามสิบสี่ ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงค่ะ
กู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยาก็เลยเข้าไปช่วยกันปฐมพยาบาล
นางสาวเอ็นเล่าแบบนี้บอกก่อนเกิดเหตุมีลูกค้าผู้ชายคนหนึ่ง
ไปรับงานจากลูกค้าคนนี้จ้างให้เธอไปชงเหล้าในราคา สองพัน บาท
เธอก็เลยไปแล้วพอมาถึงที่บ้านพักเธอก็เห็นว่าเอ๊ะ
มีกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนึงนี่นามาด้วย
ก็แสดงว่าถูกว่าจ้างมาเช่นเดียวกัน ทีนี้ลูกค้าที่จ้างเธอเนี่ย
ก็เลยอ๋อถ้างั้นเธอเธอเลยบอกเออะเอ
งั้นเอกลับไปเลยเดี๋ยวให้เงินพันหนึ่งแล้วเอกลับไปเลย
เพราะสนใจผู้หญิงอีกกลุ่มมากกว่าแต่จังหวะเธอกำลังจะกลับ
ผู้หญิงกลุ่มนั้นดันจะขอกลับก่อนทีนี้ชายคนที่ว่าจ้างเธอเนี่ย
ก็เลยบอกเองั้นเอห้ามกลับเออยู่ก่อน ครับ
แต่เธอบอกอุ้ยไม่ได้พี่หนูรับงานลูกค้าอีกคนไว้แล้ว
ก็เมื่อกี้พี่บอกให้หนูกลับไงผู้ชายคนนั้นไม่พอใจ
จะเอาเงินที่ให้เธอหนึ่งพันบาทคืนค่ะเธอก็เลยหันไปบอกกับน้องที่มาด้วยกันว่า
ให้จำหน้าไว้นะคนนี้วันหลังไม่ต้องรับงานอีก อืม
พอลูกค้าผู้ชายได้ยินปุ๊บ ปุ๊บ ตบหน้าเธอก่อนเลย โอ้โห
หลังจากนั้นตามมาด้วยขวดเบียร์ปลาใส่เธอบอกเธอหนีขึ้นวิน
ไซค์รับจ้างอะจะออกมาจากตรงนั้นผู้ชายคนนั้นวิ่งตามมาแล้วบอกให้หยุด
เพิ่มมึงจะมาพูดอย่างนี้ได้ไหมมึงต้องอยู่กับกูก่อนอะไรอย่างเงี้ย

หนูว่าหนูไม่อยู่เพราะว่าหนูรับลูกค้าคนต่อไปแล้ว

เขาบอกว่ามึงเอาเงินกูคืนมาหนูก็เลยวาง
หนูก็เลยบอกน้องหนูว่ามึงจำหน้ามันไว้นะคนนี้ต่อไปห้ามรับงาน
มึงจะทำอะไรกูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตบหน้าหนูแต่แม่มันมา
หนูก็วิ่งหนีออกมามีมอไซค์มาคันหนึ่งหนูก็โดดขึ้นรถเขา

โอ้เนี่ยนะคะสภาพแบบนี้เลยเธอก็เล่าให้ฟังแหละนะ

เดี๋ยวต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน

ทำร้ายแบบนี้ก็ต้องไปตามมาว่าตกลงเนี่ยทำร้ายเธอจริงหรือเปล่า
และทำร้ายเธอเพราะอะไรค่ะ